ส่วนใครที่กำลังเตรียมตัวจะกินเจต้นเดือนหน้า
อาจจะกำลังกังวลว่าฉันต้องเตรียมเงินเพิ่มไหม

เพราะว่าอธิบดีกรมการค้าภายในเขาออกมายืนยันแล้วค่ะว่า
ถึงแม้ว่าน้ำจะท่วมในหลายพื้นที่แต่ไม่กระทบราคาผักแน่นอน
นางวิบูลลักษณ์ร่วมรักอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ออกมายืนยันด้วยตัวเองนะคะว่า
สถานการณ์ราคาผักสดในช่วงนี้ยังเป็นปกติ
ถึงแม้มีบางพื้นที่เพาะปลูกได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม
แต่ก็ไม่ได้ส่งผลต่อปริมาณผลผลิตที่ออกสู่ตลาดมากนักค่ะ
ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยดีกว่าช่วงหน้าแรงที่ผ่านมานะคะ
ส่วนเทศกาลกินเจที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้
มั่นใจเลยว่าปริมาณผักที่เป็นวัตถุดิบหลักของอาหารเจจะมีเพียงพอ
เพราะว่าฝนที่ตกหนักในหลายพื้นที่นี่แหละค่ะ
ทำให้มีผลผลิตออกสู่ตลาดได้มากกว่าปีที่ผ่านมา
แต่ก็อาจจะมีผลต่อคุณภาพของผักบ้างบางส่วนนะคะ
ส่วนราคาผักและสินค้าอาหารเจก็คาดว่าจะไม่ปรับสูงมาก
ไปจากกลไกตลาดปกติในช่วงเทศกาลกินเจ
สิ่งที่กรมค้าภายในต้องดูแลใกล้ชิดก็คือเรื่องวัตถุดิบ
ที่จะมาใช้ประกอบอาหารเจด้วยกันว่าราคาที่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเป็นธรรมไหม
ช่วงนี้ก็ฝนตกพอสมควรนะคะ ผักซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการทำอาหารเจ
ก็จะมีความหลากหลายผักที่เป็นที่นิยมก็คือผักกวางตุ้งนะคะผักกาดขาว
พวกนี้จะมีความนิยมสูงแต่บางที่ก็มีความอ่อนไหวกับน้ำมาก
ฝนตกช้ำอย่างนี้เป็นต้นงั้นพยายามที่จะเชื่อมโยงหาให้มีวัตถุดิบให้เพียงพอ
นอกจากนี้เทศกาลกินเจปีนี้ทางกรมการค้าภายในยังช่วยลดค่าครองชีพให้กับผู้บริโภค
ส่วนการดูแลราคาผักสด คลัสเตอร์ สิบแปด กลุ่มจังหวัดก็จะทำหน้าที่คอยรายงานสถานการณ์ผลผลิตในพื้นที่
ถ้าหากว่าพื้นที่ไหนขาดตลาดก็จะรีบนำเอาผลผลิตจากอีกพื้นที่เข้าไปช่วยทันที
รวมทั้งยังคอยจับตาควบคุมราคาสินค้าในพื้นที่อย่างใกล้ชิดมากขึ้น
สำหรับราคาขายส่งผักสดตามประกาศของกรมการค้าภายในในตลาดกรุงเทพมหานคร ณ วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน
ตอนนี้ผักคะน้าราคากิโลกรัมละ สิบห้าถึงสิบแปด บาท กะหล่ำปลี แปดถึงสิบ บาท ผักบุ้งจีน สิบถึงสิบสอง บาท แตงกวา สิบถึงสิบสอง บาท และผักชีกิโลกรัมละ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทค่ะ